สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ก็คือการช่วยเหลือกัน
โดยเฉพาะแพทย์นะคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
โรงพยาบาลต่างที่ขาดแคลนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์
ใช่ค่ะเพราะว่ามีบุคลากรทางการแพทย์
ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ
คุยกันทางไลน์ของไทยรัฐนะคะดูเราได้ทั้งทางเฟซบุ๊คและทางยูทูปค่ะ
ให้กำลังใจคุณหมอนะครับพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
คลากรทางการแพทย์นะครับใช่ค่ะนี่คือกลุ่มบุคคลที่กำลังทำงานหนัก
เพื่อพวกเราคนไทยทุกคนในการป้องกันช่วยเหลือ
เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า ส่วนเรื่องของการบริจาคนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ขอเชิญชวนทุกท่าน
เพราะว่าวันนี้ครับสมเด็จพระกณิตฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้ง
กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิดสิบเก้านี่ฮะท่านสามารถร่วมกันบริจาคได้นะครับ
กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ
เงินบริจาคทั้งหมดนะครับจะนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ท่านสามารถร่วมกันได้นะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการให้
ด้วยการบริจาคเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาบัญชีนะครับท่านผู้ชมครับ
บัญชีชื่อกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรดานะครับบัญชีกระแสรายวัน
หมายเลขบัญชีก็คือ ศูนย์ หก เจ็ด ขีด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ขีด สาม
เราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอของท่านแล้วนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
ที่มูลนิธิชัยพัฒนาหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด นะครับ
แล้วก็ต่อหมายเลขภายในก็คือหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งสองหนึ่งหรือว่าสองห้าเก้าก็ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ
ในวันและเวลาทำการนะครับ เงินบริจาคที่ท่านบริจาคช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับ
ท่านสามารถนำไป ลดหย่อนภาษีได้นะครับ เมื่อบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ส่งหลักฐานการบริจาคนะฮะเขียนชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจน
หรือว่าแฟคก็ได้นะครับศูนย์สองสี่สี่เจ็ดแปดห้าสี่เจ็ด
หรือส่งทางปรายศนีย์ก็ได้ไปที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา
เลขที่สองศูนย์หนึ่งสองซอยอรุณอมรินสามสิบหก
ถนนอรุณอมรินแขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ค่ะนี่นะฮะ เราต้องร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกัน